ไม่หายสลดใจจากเหตุที่คุณหมอกระต่ายถูกบิ๊กไบท์ของสิบตำรวจตรีนรวิทย์ชน บนทางม้าลาย

โอ้โหโอ้ยหวัดเสียวคุณผู้ชมดูไปนะ
มันก็ไฟแดงรถรถต้องจอดรถต้องจอด

ฝั่งคุณไฟแดงไม่ใช่เหรอฝั่งรถไฟแดง

คือเขาคงจะไม่เลี้ยวขวาไปฝั่งนู้นแน่จะกลับรถเหรอ?

นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งครับจอดติดไฟแดงอยู่บนทางม้าลาย

แบกของข้ามมาถึงทางม้าลายปั๊บ
แล้วหยุดรอจังหวะรถว่างเพราะทางนู้นเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด

มาจากเลนซ้ายนะเปลี่ยนใจอีท่าไหนนะครับ
เลี้ยวรถมาทางขวาจะกลับรถแหละดูออก
จนชนพี่ผู้หญิงคนนั้นนะฮะล้มลงไปเลยอะ โอ้โห

เห็นแล้วเจ็บปวดหัวใจมากเลยเรื่องแบบนี้เนี่ยดูสิ
คลิปนี้ในเพจหนึ่งเขาเอาโพสต์ไว้บอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แยกครูบอลเลี้ยวซ้ายขออภัย
เลี้ยวขวาไปลามินทามุ่งหน้าหลักสี่
ที่อยู่ในคลิปมาจากเลนซ้ายสุด
แล้วก็กลับรถตรงแยกไฟแดงทั้งนั้น
ก็เลยชนพี่ท่านเมื่อกี้ที่เดินข้ามถนนบนทางม้าลาย
เคราะห์ดีนะเคราะห์ดีนะ
ท่านนั้นเนี่ยแค่หัวเข่าช้ำหัวเข่าถลอกนิดหน่อย
จากนั้นคนขับรถก็ลงมาขอโทษคุณป้า
โดยให้เหตุผลว่าจะรีบไปหาลูกที่ป่วย
แต่พร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่าง

เจ้าของคลิปแค่อยากจะเตือนให้เป็นอุทาหรณ์
มองหากว่ารีบแบบนี้นะครับหรือว่ามีเหตุจำเป็นเร่งด่วน

พอเลี้ยวซ้ายไปหน่อยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีที่กลับรถใต้สะพานแล้ว
แล้วก็อยากให้คลิปนี้เป็นเครื่องเตือนใจสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน
คือปัญหาอยู่ที่คนและการตัดสินใจของคนมันไม่ได้อยู่ที่อะไรเลย

รีบจะไปหาลูกที่ป่วยกลายเป็นว่าเนี่ยก็ช้าไปเลยอะ
จากรีบกลายเป็นต้องช้าเนี่ยนะคะ